พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
เกิดเหตุรถแท็กซี่ค่ะไปรับผู้โดยสารมา
แต่ปรากฏว่าระหว่างทางที่ขับมาเนี่ยไฟไหม้วอดทั้งคันแบบนี้
คำว่าวอดทั้งคันถามว่าเหลืออะไรเหลือซากค่ะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่รถดับเพลิงของอบตบางฉลงที่บางพลีสมุทรปราการเนี่ยนะคะ
ต้องนำรถดับเพลิงมาถึงสามคันด้วยกันแล้วก็มูลนิธิกู้ภัยก็ต้องช่วยกันล่ะค่ะ
คือพยายามช่วยกันทุกทางคุณดูสิไฟมันโหมลุกไหม้รุนแรงแบบนี้ค่ะ
ใช้เวลาสักประมาณสิบห้านาทีกว่าจะเพลิงจะสงบลงนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณถนนบางนาตราดหลักกิโลเมตรที่สิบหก
ขาเข้าถนนบางนาช่องทางด่วนตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
พอเพลิงสงบเสร็จแล้วปุ๊บเหลือซากแบบนี้ปั๊บ
เราไปถามคนขับรถแท็กซี่เป็นโชเฟอร์ชื่อว่าคุณวันลบตีโคกน้อย
คุณวันลบเล่าให้ฟังบอกว่ารับผู้โดยสารมาห้าคน
มาจากซอยมันทนาข้างมหาวิทยาลัยหัวเฉียวจะไปส่งที่วัดหลวงพ่อโต
ขับออกมาจากซอยได้ไม่ถึงสองกิโลเมตรสักพักได้กลิ่นเหม็นไหม้
แล้วก็พบว่ามีกลุ่มควันไฟลอยออกมาจากฝากระโปรงรถ
ตัดสินใจรีบจอดเลยทำถูกแล้วนะคะรีบจอดเลยแล้วก็ให้ผู้โดยสาร
ลงจากรถไม่นานนักคุณวัลลบบอกว่า
ไฟก็ลุกไหม้บริเวณฝากระโปรงรถก่อน
หลังจากนั้นลุกลามไหม้วอดทั้งคัน
อย่างที่เราได้เห็นแบบนี้แล้วไหม้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ
คุณวนลบเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้เพิ่งจะนำรถไปเปลี่ยนหม้อน้ำที่อู่มา
แล้วก็ไปรับมาช่วงเย็นเมื่อวานนี้
เบื้องต้นค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบ
สาเหตุที่แท้จริงเนี่ยเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ

ดูว่าไอ้เปลี่ยนหม้อน้ำมาเนี่ยนะฮะ
น้ำมันรั่วน้ำมันแห้งน้ำอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าขับไปแห้งแบบนั้นเนี่ย